หลายคนตอนนี้อย่างที่บอกแหละว่า
หลายจังหวัดอย่างพิศนุโลกเขาก็มีการขายรถพุ่มพวงไปตามจังหวัดต่าง

คือประชาชนจากกรุงเทพก็ทยอยเดินทางกับภูมิลำเนากันเยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากเตือนเรื่องของการใช้รถใช้ถนนการโดยสารรถกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต่อไปนี้
ต้องบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่งคุณเขากำลังจะกลับรถ
แต่จู่นะจะกลับรถทั้งที
ทำไมขับสายไปสายมาสุดท้ายโดนชนเข้าซะเองอะค่ะ

เดือนเดี๋ยวจอดดูใหม่ทีมีรับรองไม่มีเหล้า จอดไปบ่อยๆ ปีหน้าไปจอดตกใจเอาเอาเอาเอาเอาเอาเฮ้ย โอ้ย เห็นไหมคะคุณผู้ชมส่ายไปส่ายมาเนี่ย
คือภาพนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถเก๋งคันนี้
คันที่ขับอยู่เนี่ยคือรถเก๋งเลขทะเบียน
กไก่ทพเก้าเจ็ดศูนย์สอง กรุงเทพมหานคร
คนขับรถเก่งคันนี้ชื่อว่าคุณธรรมทัศน์ธรรมทัศน์

แล้วคุณเห็นไหมว่ารถเนี่ยรถกระบะคันสีน้ำเงินนี้มันสายไปสายมาจากเลนซ้าย
แล้วก็พุ่งเข้ามาขวางหน้ารถสุดท้ายชนกันไปเลยค่ะ
คือลักษณะแบบนี้จังหวะในการกลับรถคุณผู้ชมเห็นไหม
เขาอาจจะกลับรถมาแล้วในจังหวะที่รถมันก็เยอะอยู่
แล้วเขาก็เลยต้องเร่งความเร็วเพราะว่ากลัวคันหลังจะชน
ในจังหวะที่เร่งความเร็วแล้วพวงมาลัยมันยังหมุนไม่สุดเนี่ย
มันจะทำให้การทรงตัวของรถมันไม่ดี
แล้วมันก็เหมือนคุมรถไม่ได้คุมความเร็วของรถไม่ได้

แล้วรถที่อยู่ ทางขวาก็เลยชนเข้ากลางลำอย่างจังเลย ถูกต้อง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสิริโสธรขาเข้าบางประกงนะคะ
อย่างที่บอกเนี่ยคุณผู้ชมคือรถ รถกระบะคันนี้ที่กลับรถมาเนี่ยนะ
เป็นรถกระบะสีน้ำเงินเลขทะเบียนแปดกไก่ครคังหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
คนขับเนี่ยชื่อว่านายวีรศักดิ์ขันทองอายุเพียงแค่ยี่สิบห้าปี
กลับรถมาอย่างที่คุณชนะบอกเลยกลับรถมา
แล้วจู่เนี่ยสายไปสายมาเสียหลักจนมาหมุนขวางถนน
แล้วก็คุณธรรมทัศน์รถเก่งก็เลยขับชนไป
ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เพราะมันชนกันแบบกลางลำแบบนี้เลย
ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะที่ค่อนข้างแข็งไงเห็นไหมเพราะว่าชนเข้าข้างคนขับอย่างจัง

ใช่เขาเบรกทันแล้วเขาไม่ได้มาด้วยความเร็ว
ขึ้นไปค้างอยู่เกาะกลางถนนแบบนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมถึงแม้ว่าเราจะขับรถมาทางตรงนะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าอุบัติเหตุมันจะไม่เกิดขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรื่องของความเร็วอันนี้สำคัญมากนะคุณ
เห็นแบบนี้อยากจะฝากไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังกันให้ดี
แล้วก็อย่าลืมสำคัญมากก็คือตรวจเช็คสภาพรถ

อันนี้ต้องมีสติตลอดเวลานะที่ขับรถเห็นไหม
ถ้าคุณจะกลับรถอยากให้มั่นใจก่อน
ว่ารถที่มาทางตรงเขาไม่มาด้วยความเร็วสูง

อย่างนั้นมันจะเหมือนเป็นการตัดหน้าเขาแล้วคุณก็เสียหลักเอง
คุณก็ต้องเร่งความเร็วไงเพราะกลัวว่ารถหลังมันจะชน
พอเร่งความเร็วในจังหวะที่ผมบอกไปพวงมาลัยมันยังหมุนไม่สุด

มันพุ่งแล้วเสียหลักรถมันเสียการทรงตัว
คือบางคันก็จะมีระบบตัดในเรื่องของความเร็วถ้ามันเสียการทรงตัวแบบนี้เนี่ย
มันจะมีระบบตัดความเร็วเลยแต่ถ้าบางคันมันไม่มีหรือมันไม่ทำงาน
อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ ถูกต้องซึ่งรถถ้าเกิดไม่ได้รุ่นใหม่มากอะนะ
เรื่องระบบความแบบเซฟตี้ต่างมันก็จะยังไม่ได้มากมายอะไรมากเพราะฉะนั้นแล้ว
เรื่องของความเร็วอันนี้สำคัญฝากเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้คนเดินทางกลับภูมิลำเนาเยอะ
ต่างจังหวัดต่างจังหวัดรถอาจจะเยอะนิดนึงครับ